ท่านผู้ชมครับไปที่กำแพงแสนหน่อยนะฮะ
สพกำแพงแสนจับกลุ่มผู้ต้องหาสามคน
ไปยิงผู้ชายวัยยี่สิบแปดปีเสียชีวิตอยู่กลางถนน
คือหลังจากคำสารภาพเนี่ยบอกว่าปมสังหารมาจากเรื่องยาเสพติดแล้วก็ปัญหาหนี้สิน
เดี๋ยวเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับแล้วก็มีคลิปเสียงด้วย
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสามคืนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
วันนั้นสพกำแพงแสนได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่กลางถนน
ไปตรวจสอบเนี่ยพบว่านายพรชัยเมืองนกอายุ๒๘
ที่เสียชีวิตอยู่เนี่ยถูกยิงนะฮะ
ถูกยิงตามร่างกายหลายจุดด้วยกัน

เคยถูกจับคดียาเสพติดมาหลายครั้งด้วย
ก่อนที่วันนี้ตำรวจจะไปจับผู้ต้องหาได้สามคนด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
มีนายมงคลเชื้อพุกอายุสี่สิบเก้านี่เป็นมือยิงเลยมือปืน
นายบุญนาคพรมประสิทธิ์อายุ
แล้วก็นายวินัยกองม่วงอายุยี่สิบเก้านะฮะ มีอีกคนนึงนะ ยังหนีอยู่นะฮะร่วมก่อเหตุด้วย
ชื่อนายจักริดอ่อนสัมพันธ์ คดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมดสี่คนจับได้สามหนีหนึ่ง
คนที่จับได้สารภาพว่าคืนวันเกิดเหตุนัดนายพรชัยผู้ตายให้มาเจอที่ริมถนน
เพื่อเคลียร์ปัญหาเรื่องหนี้สิน จากนั้นมีปากเสียงทะเลาะกัน ผู้ต้องหาอ้างว่านายพรชัย
ใช้มีดวิ่งไล่แทงกลุ่มพวกเขาก่อนนายมงคลก็เลยชักปืนขึ้นมายิงใส่นายพรชัย
จากนั้นทั้งหมดก็พากันขึ้นรถกระบะหลบหนีไป แล้ววันนี้ก็ถูกจับได้ ค่ะ
ความคืบหน้าวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับจุดเกิดเหตุริมถนนกำแพงแสนพระแท่น นี่ฮะตรงนี้เลยนะครับ
ยังมีคราบเลือดเนี่ยติดอยู่บนถนนอยู่เลย เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ในพื้นที่ใกล้จุดเกิดเหตุ จะพบว่าช่วงตีหนึ่งห้าสิบคือเวลาในกล้องวงจรปิด
มันจะไม่ตรงกับเวลาจริงนะแต่กลางดึกนั่นแหละคืนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
จะเห็นกลุ่มผู้ต้องหาสี่คนขับรถกระบะมาจอดที่จุดเกิดเหตุ
ขึ้นรถ เสียงปืนเรานับแล้วเจ็ดนัด ค่ะ
มีเสียงเอามันขึ้นรถเอามันขึ้นรถแล้วมีเสียงปืนตามมา รวมแล้วหกเจ็ดนัด
แล้วจะมีเสียงขับรถออกไป กลุ่มผู้ต้องหาอ้างว่านัดนายพรชัยมา ค่ะ
ผู้ตายเนี่ยมาเคลียร์เรื่องปัญหาหนี้สิน แล้วตกลงกันไม่ได้ทะเลาะกัน
อ้างว่านายพรชัยเนี่ยจะใช้มีดเนี่ยไล่แทงเขาก่อน นายมงคลหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาก็เลยชัก

คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดทางแยก
เข้าหมู่บ้านไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากนัก
นี่เป็นกระบะของกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
ขับผ่านกล้องไปประมาณตีหนึ่งหกนาที คาดว่านายพรชัย อาจจะอยู่ในรถกระบะคันนี้แล้ว
แล้วก็ คงจะพาไป ไปทิ้งหรือว่าไปอยู่ที่จุดไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะ

หรืออาจจะไม่อยู่ก็ได้หรืออาจจะทิ้งศพไว้กลางถนนอันนี้ก็ไม่รู้นี่นะฮะแต่เป็นภาพต่อเนื่องกันนะครับ
นายพรชัยศพญาติรับมาแล้วนะครับตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน พ่อเนี่ยอายุหกสิบแปด
พ่อบอกยังทำใจไม่ได้ลูกชายไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง ส่วนไอ้เรื่องคดียาเสพติดที่อยู่
ระหว่างการหนีการจับกลุ่มของตำรวจลูกก็ไม่เคยเล่า แต่ไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของกลุ่ม
ผู้ก่อเหตุที่บอกว่าลูกชายเนี่ยเอามีดมาจะไล่แทงไล่ฟันเขาก่อน ก็กลุ่ม
ผู้ก่อเหตุมากันตั้งสี่คน คิดว่าลูกชายเนี่ย น่าจะถูกอุ้มขึ้นรถแล้ว ค่ะ
เอาไปยิงทิ้งแล้วโยนทิ้งถนนมากกว่า
เอามีดไปไล่แทงเขาก่อนเชื่อไหมฮะไม่เชื่อ
ผมผมไม่เชื่อ ก็มันจะยึดขึ้นรถนะมันบอกให้ขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถหยุดตอนนี้เด็กมันไม่ยอมขึ้นอะ มันก็สู้อะมัน
ยอมตายนะพูดง่ายๆถ้ามันอุ้มขึ้นรถไปนะเอาไปทิ้งที่ไหนผมแล้วพ่อแม่จะรู้ไหมก็ไม่รู้

เขาพยายามขึ้นรถไปขึ้นรถ
เสียงในกล้องวงจรปิดบอกว่าเฮ้ยขึ้นรถเอาจับมือขึ้นรถจับมือขึ้นรถ แล้วก็ยิงรัวเลยอะ
จะให้มาขอสมัครมามัน แต่เราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเขาหรอก ใช่เหมือนกบในกะลา มีอะไรอยากบอกลูกชายไหมพ่อ ก็ไม่อยากก็ให้มันไปสุขสบายแค่นั้นแหละ ก็คาดว่าคลิปเสียงที่ได้ยินอาจจะเป็นการขู่
จับขึ้นรถแล้วก็เอาขึ้นรถแล้วไปยิงทิ้งแล้วไปปล่อยทิ้งที่ถนนตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ของผู้ตายบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยจับอีกคนนึงให้ได้โดยเร็ว ถ้าเป็นไปได้อยากให้เอาทั้งสี่คนมากราบขอเข้ามาศพลูกชายที่หน้าโลงศพ จะได้หมดเวรหมดกรรมกัน ส่วนที่เหลือก็ขอให้ ค่ะ
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะอ่านี่นะฮะ